ไปดูบรรยากาศเรื่องของการรับศพเหยื่อทหาร
คลั่งในเหตุกราดยิงที่โคราชครั้งนี้นะครับ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ญาติของผู้เสียชีวิตส่วนมากก็ยังเศร้าโศกเสียใจ

แล้วก็ไม่นึกว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ครอบครัวนั้น

ขณะที่วันนี้ก็มีบางส่วนขอให้แพทย์เร่งชนะสูตรศพ
เพราะว่าเดินทางมารับศพของญาติจากต่างจังหวัด

จากคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

ค่ะ

ขณะนี้นะคะก็มีญาติเดินทางมารอรับศพกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งก็มีบางกลุ่มนะคะที่เดินทางมาขอติดต่อ
เพราะว่าบางคนเดินทางมาจากหลายท้องที่แล้วก็หลายจังหวัดค่ะ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะครอบครัวของ
ซึ่งเป็นทหารที่เสียชีวิตหน้าคลังอาวุธในค่ายสุรธรรมพิทักษ์
เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีนะคะเพื่อมารอรับศพ

ขณะที่ญาติของบางกลุ่มนะคะที่เดินทางมาติดต่อทำเอกสาร
เพื่อขอให้ทีมแพทย์ช่วยเร่งชนสูตรศพให้นะคะ
เนื่องจากหลายคนที่เดินทางมาจากหลายท้องที่หลายจังหวัดค่ะ
ซึ่งก็ทางทีมของโรงพยาบาลนะคะได้ประสานขอกำลังทีมแพทย์
จากนิติเวชจากโรงพยาบาลอื่นๆนะคะมาช่วยชนะสูตรศพให้
เพื่อที่จะให้การทำงานรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตที่ทีมแพทย์ทำการชันสูตรแล้วนะคะ
วันนี้มีญาติมาติดต่อเป็นศพแรกในช่วงเวลาประมาณ
นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะเป็นครอบครัวของนายปรีดามานวงศ์อายุหกสิบสามปีค่ะ
ซึ่งเป็นพี่ชายของนางพัชราจันเพ็งค่ะอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต ที่ได้ทำการชันสูตรศพแล้ว
ซึ่งเขาก็บอกค่ะว่าในวันที่เกิดเหตุนั้นน้องสาวได้เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
พร้อมกับเพื่อนอีกสี่คนด้วยรถฟอร์จูเนอร์นะคะ
เมื่อเดินทางมาถึงนะคะก็ได้พากันไปทำบุญที่วัดป่าสัทธารวม
จากนั้นระหว่างเดินทางกลับออกมานะคะก็ถูกคนร้ายกาดยิงใส่รถยนต์
ทำให้นางพัชราพร้อมกับเพื่อนสามคนนะคะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
โดยหลังจากที่ครอบครัวทราบข่าวนะคะก็รู้สึกตกใจ
เนื่องจากน้องสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ
อีกทั้งยังเป็นอีกทั้งยังมีลูกนะคะที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูอีกด้วยค่ะ
แต่ก็ยอมรับค่ะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น
เป็นสถานการณ์ที่อยู่เหนือการควบคุมของเจ้าหน้าที่

ญาติจะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าภูทรพิทักษ์จังหวัดสกลนครค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ โอ้รุนแรงมากครับรุนแรงมาก รถนี่พุนหมดเลย ก็มีปัญหาแน่นอนแหละครับลูกก็
ก็ประมาณมห้า แต่ยังเรียนอยู่ผมว่าในจุดนี้ขณะที่มันเกิดเนี่ยใครก็แก้ไขไม่ได้หรอก ขณะนั้นนะ แต่ถ้าก่อนนั้นน่ะ สงสัยว่าปืนเนี่ยทำไมได้ได้มาง่าย
ปืนจากค่ายทหารนะ ทำไมเข้าไปเอาได้ง่ายกว่านั้นนะ
คือยังไงผมก็ไม่รู้นะแต่แต่สงสัยตรงนี้
ก็ช่วงที่มันเกิดแล้วใครยับยั้งไม่ได้หรอก
ซึ่งดิฉันนะคะได้พูดคุยกับนางอดิเทพพานิชอายุ สี่สิบสอง ปี
พี่ชายของนายวรพลพาณิชย์อายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ถูกยิงเสียชีวิตหน้าห้างเทอร์มินอล ทเวนตี้วันค่ะ
ที่มาแจ้งต่อสื่อว่าน้องชายของตนก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
แล้วก็เพิ่งมายืนยันรายชื่อในวันนี้นะคะ
นายอดิเทพก็บอกเขาว่าครั้งล่าสุดที่ได้พูดคุยกับน้องชาย
ก็คือที่บ้านซึ่งขณะนั้นตนเองกำลังชวนแม่ไปตลาดพร้อมกับน้องชาย
แต่ว่าน้องชายได้ปฏิเสธจากนั้นในเวลาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ผ่านไปนะคะก็ไม่สามารถติดต่อน้องชายได้อีกเลย
ส่วนในวันนี้นะคะเดินทางมาติดต่อในขั้นตอนของการรับศพออกไป
เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีรายชื่อของชาย
ซึ่งเมื่อมาตรวจสอบแล้วน้องชายก็อยู่ในกลุ่มรายชื่อที่ไม่ทราบชื่อ
แล้วก็นามสกุลค่ะจึงมาติดต่อเจ้าหน้าที่
เพื่อยืนยันข้อมูลทั้งหมดเพื่อรับสิทธิ์เยียวยาตามขั้นตอนกฎหมายค่ะ

เขาคงจะไปซื้อของที่ห้างมั้งครับ
ก็ พอตอนเย็นผมก็ เห็นข่าวผมก็โทรหาเขาก็โทรไม่ติด
เห็นเป็นรูปคล้ายน้องผมก็เลย ไป มาเปิดดูปุ๊บเห็นแต่ข้างหลังตอนแรก
คราวนี้ก็มีคนส่งมาให้ดูก็เป็นรูปของน้องผม
ไม่ทราบชื่อครับที่ที่เขามาเพราะว่ากระเป๋ากระเป๋าสตางค์กับ โทรศัพท์
ไม่ได้มาติดตัวมาด้วยครับ
ก็เลยมามาแต่เป็นไม่มีชื่อน้องอะครับ
ผมก็เลยมามาแจ้งน้องว่าเป็นเป็นน้องชายอะครับ
ค่ะและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ
ตอนนี้ก็มีทั้งญาติของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ทั้งทุกคนที่มาติดต่อ ให้เร่งชนะสูตรศพนะคะ
ก็เต็มพื้นที่แน่นนิติเวชโรงพยาบาลมหาราช
ซึ่งณที่นี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ด้วย
ก็คือเขานำอาหารก็คือในส่วนของ จิตอาสานะคะ
ที่นำอาหารน้ำดื่มเพื่อมาสแตนบายให้กับคนที่มาตรงนี้ด้วย

คือก่อนหน้านี้นำเข้ากล่องมาค่ะ
ข้าวกล่องแล้วก็พวกกาแฟพวก ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กับกับผู้ญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
อันนี้ก็เป็นแบบน้ำใจเล็กน้อยของคนโคราชเนอะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่โรงพยาบาลมหาราช

และนี่ก็คือรายงานจากสุชาดาสิริคงค่ะ

ก็มีศพของพลทหารเมธาเปริศสิริอายุ ยี่สิบสอง ปี
หรือว่าพลทหารแบงค์ซึ่งเสียชีวิตอยู่ที่ค่ายทหารนะครับ
หลังจากที่เข้าไปห้ามปรามในเรื่องของการ ชิงอาวุธปืนนะครับ
บ้านเดิมอยู่ที่อุดรธานีก็รับศพไปที่อุดรธานี
ส่วนนางพัชราจันเพ็งเสียชีวิตที่วัดป่าสัทธารวม
ซึ่งถือว่าเป็นการขับรถและไปเจอกับคนร้ายที่ขับสวนกันมาพอดีนะครับ
คือในรายชื่อสามสิบรายชื่อมีครบเกือบทั้งหมดทุกรายชื่อแล้ว
จะเหลือชายที่ไม่ทราบชื่อสองคนนะครับ
ผู้หญิงที่ไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งคนแล้วก็เด็กชายที่ไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งคนนะครับ
ดังนั้นทางญาติอย่างที่เมื่อกี้เห็นก็มีญาติมาแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ว่าคนที่เสียชีวิตเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนน่าจะเป็นน้องชายของเขา
ก็ต้องติดตามการรับศพของแต่ละศพต่อไปนะฮะ
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการชนะสูตรนะครับ